ดูประเด็นดราม่าระหว่างคุณหมอทวีสินโคศกสบค.
กับกรณีการแถลงนักวอเล็กบอลทีมชาติไทยที่ติดเชื้อ

ผมนี่ไม่กล้าถอดออกมาพูดเองเลยนะ
กลัวเดี๋ยวจะผิดความหมาย
แต่ว่าในโลกโซเชียลเขามีการถอดคำพูดของคุณหมอทวีสิน
ออกมาเป็นคำเป๊ะเลย
ว่าคุณหมอทวีสินพูดอย่างไรนะครับ
ดูต้นเหตุของดราม่าเรื่องนี้กันก่อนนะครับ

การแถลงข่าวของคุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค.

เมื่อวานนี้มีการพูดถึงกรณีนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
ซึ่งติดโควิด สิบเก้า
แล้วก็ยังมีใครนักโค้ชหรือว่ามีคนที่อยู่ในกลุ่มดูแลนักวอเล็กบอล
ที่ติดไปด้วยที่ข่าวดังออกไปแล้วนะครับ
ติดกันยี่สิบสองคนนะครับ
แม้ว่ากลุ่มเหล่านี้จะเป็นกลุ่มคน
ที่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรกไปแล้ว
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ
โดยคุณหมอทวีสินพูดว่าอย่างไร
ไปฟังเสียงของคุณหมอทวีสินซ้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะฉะนั้นนักกีฬาในชุดนี้ก็จะเป็นบทเรียนของเราอย่างดีว่า
ถึงแม้ฉีดไปแล้ว แต่ถ้าไม่ระมัดระวังตัว
ในการที่จะต้องมีใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัย
อยู่ในระยะที่แออัดหรือใกล้ชิด
หรือการเอ่อเล่นกีฬาแล้วมีสารคัดหลั่งทั้งหลายออกมาเนี่ย
ก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้
นี่คือคำแถลงของคุณหมอทวีสินนะฮะ
หลังจากแถลงออกไปโอ้โหคนโซเชียลก็ทั้งตัดคำพูด
แล้วก็ทั้งมีการ เขียนคำพูดของคุณหมอทวีสิน
แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลกันไปหมดเลยนะครับ
แล้วก็มันมีข้อมูลออกมาที่เขาแชร์กันนะฮะว่า
เหมือนคุณหมอทวีสินทำไมต้องไปว่า

จริงเขาก็ฝึกซ้อมเพื่อประเทศไทย

วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยออกมาโพสต์
ตอบโต้คำแถลงของหมอทวีสิน

ระวังตัวกันแล้ว
ระวังตัวกันแล้วแต่มันก็เกิดขึ้น

ก็ไม่ถูกนะจะให้ฝึกซ้อมยังไง

ช่วยบอกหน่อยค่ะนักกีฬาทุกคนก็ทำหน้าที่เพื่อชาติ

พร้อมกับแชร์เพจข่าวจากสถานีโทรทัศน์

ถึงการพูดของคุณหมอทวีสินนะครับ
ทีนี้ครับทีมงานสื่อสารของคุณหมอทวีสิน
ก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คชี้แจงกรณีนี้
โดยถอดคำพูดของคุณหมอทวีสิน
เป็นคำเป็นประโยคประโยคออกมาเลยนะครับ
บอกว่าคุณหมอทวีสินไม่ได้มีเจตนาตำหนิทีมวอเล็กบอลหญิง

การฉีดวัคซีนมาแล้วยังสามารถติดเชื้อได้
ถ้าไม่ระมัดระวังตัว
โดยไม่ได้เจาะจงว่าใครเป็นพิเศษ
โดยการที่ใช้คำว่าไม่ระมัดระวังตัว

อยู่ในที่แออัดใกล้ชิดกัน
ซึ่งไม่จำเป็นต้องพูดไปถึงเรื่องของการเล่นกีฬา
แต่มันพูดถึงเรื่องของกิจวัตรประจำวันอื่นได้อีก
แต่การเก็บตัวในแคมป์อยู่ใกล้กัน
กินอาหารร่วมกันก็อาจจะติดเชื้อได้
คือสรุปง่ายคือทีมงานของคุณหมอบอกว่า

ไม่ได้กล่าวโทษไม่ได้ว่ากล่าวนักกีฬา

และพูดไปถึงคนอื่นก็อาจจะเสี่ยงได้

แล้วก็ทีมงานสื่อสารของคุณหมอทวีสินยังระบุด้วยนะครับ
สถานีโทรทัศน์ช่องที่ถอดคำพูดของคุณหมอทวีสินออกมานั้น
เป็นการถอดคำพูดที่ผิดนะครับ
ขอให้ทางสถานีแก้ไขด้วย
ซึ่งต่อมาทั้งออนอุมาและสถานีโทรทัศน์ช่องนั้น

ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจากคุณหมอทวีสิน
โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คของตัวเอง
เพื่อสยบดราม่าในครั้งนี้ว่า
ขอให้หายไวสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ

เพราะเป็นแค่ข้อความนะรักนะจุ๊บเนี่ยนะฮะ

คือบอกว่าหลังจากที่ได้อ่านคำชี้แจง
แล้วก็ได้คุยกับทางทีมงานของคุณหมอทวีสินเนี่ย
ทำให้ออนได้เข้าใจเกี่ยวกับการอ่านพาดหัวข่าวของสื่อ

ซึ่งคุณหมอทวีสินไม่ได้มีเจตนาที่จะกล่าวโทษผู้ใด
ออนต้องขออภัยคุณหมอแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในกรณีนี้ทุกท่านนะคะ
ออนขอบคุณและเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอ

อันนี้เมื่อโพสต์เมื่อประมาณชั่วโมงกว่าเนี่ยนะคะ
อืมนะครับแต่ว่าก็ต้องเป็นกำลังใจนะ
ให้กับทีมนักตบสาวไทยด้วยนะฮะที่ป่วยที่ติดเชื้อกันอยู่
ครับแต่ว่าเชื่อว่าคงแข็งแรงแหละนะฮะ